ต่อกันที่มรยองนะฮะชาวบ้านเขามีการรวมตัวกันขับไล่เจ้าอาวาส
บอกว่าเจ้าอาวาสไปสั่งเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชาวบ้าน
งานที่แบบเป็นงานประเพณีชาวไทยที่เคยทำมาก็งดกันไปไม่ต้องทำ
งกรงสงกรานไม่ต้องมีอะไรแบบนี้

เหลือเงินน้อยแล้วเจ้าอาวาสเอาไปทำอะไร
อะไรแบบนี้ชาวบ้านก็ถือป้ายประท้วงแบบนี้นะฮะ
อันนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ
ชาวบ้านไปรวมตัวกันที่หน้ากุฏิเจ้าอาวาส
วัดชนธารามหรือว่าวัดพยูนนะฮะ

ชูป้ายข้อความประท้วงขับไล่อยู่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสเลย
แล้วขอคำชี้แจงจากพระมหาธีรพิสิทธิ์จันทสาโร

ก่อนหน้านี้ปีห้าเก้าเนี่ยมีอยู่ห้าล้าน
แต่ตอนนี้ผ่านมาถึงหกสองเนี่ยทำไมเหลือแค่ล้านเดียว

อีกทั้งยังนำรถวัดให้บุคคลอื่นยืมไป

แล้วเอาไปยึดหลักตามอ่า
หลักของวัดที่เป็นธรรมยุทธ์ทั้งที่วัดนี้เป็นเป็นมหานิกาย

คือสงกรานจะไม่มีประเพณีใดทั้งสิ้น
แล้วก็ไม่ให้ทำอะไรเลย
แล้วก็ยังมีการจุดประทัดขับไล่ด้วยนะ
โดยบอกให้มีมติทำนำเรื่องทั้งหมดเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการ
เป็นเจ้าคณะอำเภอบ้านฉางก่อน
แล้วก็นัดหมายให้เจ้าอาวาสไปชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวบ้าน
เพื่อให้ชาวบ้านสบายใจแล้วก็แยกย้ายกันกลับไปก่อน
เดี๋ยวเช้านี้คงคุยกันใหม่ว่าเอาอย่างไร
ถ้าเกิดพระท่านชี้แจงได้ก็คงจะให้ทำหน้าที่ต่อไปนะครับ